ผู้ชายที่นั่งข้างเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะผู้ชายที่ได้รับบาดเจ็บก็คือ
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปฐุมธานีล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงสักประมาณบ่ายของวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
ภายในซอยมิตรบ้านกลางตำบลสวนพริกไทยอำเภอเมืองปฐุมธานี
ล่าสุดตำรวจตามไปรวบตัวได้แล้วนะมือยิงค่ะคุณนะ
ตำรวจสพสวนพริกไทยนำหมายสารจังหวัดปฐุมธานีนะคะไปรวบตัว
ชื่อเล่นก็คือนายออฟคนนี้แหละค่ะ
แล้วนำตัวนายออฟมาสอบปากคำต่อที่โรงพักที่โรงพักสวนพริกไทย
หลังจากที่สอบปากคำเสร็จปุ๊บนี่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
เบื้องต้นคุณอยากรู้ไหมสาเหตุเนี่ยหนึ่ง อ๊อฟรู้ได้ยังไงว่า
ไม่รู้ว่าแฟนเก่าหรือยังเป็นแฟนกันนะฮะ
ว่าแฟนเนี่ยออกมาจากโรงแรม

ออฟเองเนี่ยมีอาชีพขับรถตู้รับจ้างทั่วไป
ช่วงโควิดระบาดก็เลยไม่มีงานทำ
พักอาศัยอยู่ที่บ้านย่านอำเภอคลองหลวง
กับนางสาวมณีรัฐภรรยา
เดี๋ยวเขาใช้คำว่าภรรยา

ตกลงปัจจุบันยังเป็นสามีภรรยากันอยู่สิ

เมื่อวานข้อมูลบอกว่าเลิกกันแล้ว

อันนี้ข้อมูลจากออฟนะฝ่ายหญิงเรายังไม่ได้ข้อมูลนะคะ

กับภรรยาที่ชื่อว่ามณีรัฐ

ภรรยาเนี่ยทำงานอยู่แถวตลาดภูนทรัพย์
ซึ่งติดอยู่ที่รถภรรยา
พบว่ารถเนี่ยมันเคลื่อนออกจากจุดที่เคยจอดอยู่เป็นประจำ
ก็เลยขับรถเก๋งอีกคันตามไปดู

คือเขาขับตามมาแล้วมาจอดรอเลยใช่ไหม ถูกต้อง
จอดรอข้างโรงแรมคอยดักดู
สักพักก็เห็นรถภรรยาขับออกมาจากโรงแรม
โดยมีคนเจ็บก็คือนายสุจินนั่งคู่มาด้วย
เท่านั้นแหละค่ะเกิดหึงหวงเกิดบันดาลโทษะเกิดอารมณ์ชั่ววูบ

หลังจากที่ก่อเหตุได้นำอาวุธปืนไปทิ้งไว้ป่าข้างทาง
ในซอยโรงเรียนหอวังปฐุมธานี
แล้วสุดท้ายอ๊อฟก็ถูกรวบตัวได้ในที่สุดนะคะ อ่า อื ม อะ
สรุปว่าเขายังเป็นสามีภรรยากันนะ